ช่วงนี้นะคะมีเรื่องราวสุดประทับใจนะคะ
มาแชร์ในโลกโซเชียลกันบ่อยมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นเช้าสดใสวันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ

ช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ตกบันไดนะคะในเขาวงจังหวัด ลพบุรีค่ะครับ
ช่วยลงมาถึง หนึ่งพันแปดร้อย ขั้นเลยค่ะ
เป็นคลิปเด็ดนะคะแชร์มาจากแฟนเพจของสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์ค่ะ
ก็เล่าว่าทีมกู้ภัยได้ช่วยเหลือแบกนักเรียนหญิงที่ได้รับบาดเจ็บลงมาจากเขาวงพระจันทร์นะคะ
ในจังหวัดลพบุรีความสูง หนึ่งพันห้าร้อย ขั้นค่ะ เรื่องนี้ก็ทางทีมงานก็ได้ติดต่อไปยังเจ้าของเจ้าของ
ที่อยู่ในภาพนี้นะคะก็คือนายอมรินทร์บำรุงวุฒินะคะเป็นหนึ่งในทีมงานเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ในภาพก็เปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเป็นการรับแจ้งว่านักเรียนหญิงของโรงเรียน
วิทยาในอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ล้มตกบันไดมีแผลฉีกขาดด้วยนะคะ
รวมทั้งข้อเท้าบวมเข้าไปช่วยเหลือทันทีค่ะ
ซึ่งจุดที่นักเรียนอยู่ไม่ใช่ขั้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตามที่แชร์กัน
แต่ว่าอยู่สูงขึ้นไปอีกก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ขั้น
ทีมงานก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปนะคะช่วยแบกลงมา
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงจากนั้นก็พาตัวเด็กนักเรียนคนนี้นะคะ
ส่งโรงพยาบาลส่วนอาการตอนนี้
นักเรียนคนนี้นะคะปลอดภัยแล้ว
สาเหตุบอกว่าตกบันไดเพราะว่าอากาศร้อน
ทำให้หน้ามืดจนเป็นลมค่ะครับ
นายอมรินผู้ที่เดินทางขึ้นไปช่วย
ก็ฝากขอบคุณชาวโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ
ที่เข้ามาชื่นชมรวมทั้งอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะ
มาร่วมงานเทศกาลนามัศกาลปิดทองรอยฝ่าพระพุทธบาท
ที่วัดเขาวงพระจันทร์ทุกปีเปิดโอกาสให้ประชาชน

เขาใช้คำว่าพิชิตบันไดสูงชัน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น
พิสูจน์พละกำลังและความอดทนก่อนที่จะขึ้นไป
บูชารอยฝ่าพระพุทธบาทค่ะ
ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในลบบุรี สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ขั้นนะคุณ

ระยะทางประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลครึ่ง